ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ เพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
ผมขออนุญาตสั้นๆสักห้าทีครับท่านครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงท่านสสอนุรักษ์บุญสนนะครับ
ซึ่งเป็นเหมือนเสมือนพี่ผมนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ
อนุญาตชี้แจงตัวเลขนิดนึงเพราะเดี๋ยวพี่น้องประชาชนทางบ้านฟัง
เดี๋ยวจะไม่เข้าใจตัวเลขในเรื่องของนักศึกษาจบใหม่นะครับ
ในที่ท่านสสได้กล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับว่า นักศึกษาจบใหม่ว่างงานหรือตกงานเป็นล้านเนี่ยครับ
ผมขออนุญาตชี้แจงนะครับว่ามีการศึกษาหนึ่งนะครับปวชปวสปริญญาตรีเนี่ย
ปีหนึ่งประมาณสักห้าแสนกว่าคนที่จบนะครับ
การไปเรียนต่ออยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่ในส่วนหนึ่งที่ผมจะชี้แจงเพื่อชี้แจงให้ตัวเลขชัดเจนก็คือว่า
ผมเองก็เป็นห่วงไม่แพ้เพื่อนผู้แทนนะครับที่กล่าวนะครับ
ผมก็อยากรู้ว่าที่สื่อมวลชนหรือจะเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ต่าง
ที่บอกว่านักศึกษาจบใหม่ตกงานเยอะเนี่ยผมไม่เชื่อ
เพราะว่าตัวเลขจ้างงานมันเยอะนะครับเยอะเพราะไตรมาสหนึ่งเฉพาะปี
ไตรมาสเดียวก็จ้างงานเป็นสี่แสนกว่าคน
อายุยี่สิบห้าปีลงมา จนถึงอายุสิบห้าปี
ผมก็สิบห้าปีผมก็มองว่าเป็นเด็กปวชปวสก็สิบแปด
ยี่สิบห้าปีถึงสิบห้าปี ผมมาวิ่งในระบบประกันสังคม
ซึ่งไม่เคยผ่านระบบการจ้างงานมาเลยนะครับ
ผมตีว่าปีสองปีก็คือนักศึกษาจบใหม่ประมาณล้านคน
ไปเรียนต่อมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณแปดแสนคน
ผมเอาไปวิ่งตัวเลขดูสองปีเนี่ย มีคนเข้าระบบการจ้างงาน
คน นะครับตีเป็น แปดสิบห้า

สามารถยืนยันได้จากระบบประกันสังคม ไอ ดี
นะครับนี่ผมขออนุญาตชี้แจงว่า
นักศึกษาจบใหม่เข้าอยู่ระบบจ้างงานอยู่ แปดสิบห้า
แล้วในส่วนที่ กล่าวถึงในการเรื่องของ การตกงาน

เพราะว่างบมารกระทรวงแรงงานเองเป็นกระทรวง
ที่มีงบประมาณอยู่เพียงพอและจำกัดอย่างที่ท่านได้พูดแต่นี้เราขอ
อนุญาตชี้แจงในเรื่องของข้อมูลนิดนึงว่ากลัวพี่น้องประชาชนทางบ้านได้ฟัง
เดี๋ยวจะเข้าใจตัวเลขกันผิด ผมกำลังมองว่าตัวเลขการว่างงาน
คนเราถ้าจะว่างงานนะครับบริษัทจะต้องมีการชะลอการจ้างงาน
ใช้มาตราเจ็ดสิบห้าของกรมสวัสดิ์ ผมกำลังเปรียบเทียบว่าปีหกสาม
เป็นเรื่องที่เรื่องจริงฮะเรื่องที่เกิดโควิดมีการ ตกงานว่างงาน
เยอะแต่เรามาตีตื้นในปีหกสี่หกห้านะครับเรามาดูในมาตราเจ็ดห้านะครับ
ปีหกสามเราเคยใช้มาตราสิบห้ากันตั้งสี่แสนกว่าคนต่อเดือน
แต่พอปีหกห้าณปัจจุบันนี้ครับเราใช้อยู่ประมาณ ห้าพัน ถึงหมื่นคน
นะครับนี่คือตัวเลขที่บ่งบอกในการในการที่จะบอกว่า
การที่คนเราจะตกงานหรือหรือจะว่างงานต้องใช้มาตราเจ็ดสิบห้าในการชะลอการจ้างงานก่อนนะครับ
แล้วผมเรียนนะครับว่าช่วงที่เกิดโควิด
ปัญหาต่างต่างที่เกิดขึ้น เราได้จัดงานนะครับ
เราก็เปิดการจ้างงานไประยะเวลา กันยาหกสามจนถึงปัจจุบัน
เราได้จ้างงานไป สองล้านสี่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า อัตรานะครับ
เราถึงบอกว่าเราก็ไปชดเชยในสิ่งที่ที่ตกงานที่ขาดหายนะครับ
ผมก็ยังจะบอกขออนุญาตสั้นๆท่านประธานนิดหนึ่งคือ
ผมก็มีตัวเลขให้ดูนะครับว่า เช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
คนที่ใช้สิทธิ์ว่างงานทุกกรณีสามกรณี
อย่างเช่นออกจากงานเนี่ยเจ็ดแสนกว่าคน แต่คนเจ็ดแสนกว่าคนเนี่ยครับ
เขาออกจากงานจริงแต่เขากลับมาอยู่ในระบบประกันสังคม
เช่นออกจากบริษัท A ไปอยู่บริษัท B ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน กว่าคน
ถ้าผมกำลังบอกว่าปีหกสามไอ้ปีหกสี่
ถ้าคนออกจากงานจริงคือเจ็ดแสนหก
กลับไปใหม่ประมาณห้าแสนก็ออกอยู่มาสักเกือบสองแสนคน
แต่เรามีการจ้างงานใหม่เข้ามานะครับตลาดจ้างงานซึ่งเป็นบวกนะครับ
แต่ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนสสนะครับที่อภิปรายในเรื่องนี้เพราะว่า
ก็ในสิ่งหนึ่งที่ท่านก็ผมเองก็เป็นน้องท่านอยู่ในคณะกรรมการเดียวกัน
ก็เคยอยู่ด้วยกันก็รู้ว่าท่านก็มีความห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
แต่ที่ผมขออนุญาตขึ้นมากล่าวคือพูดถึงเรื่องข้อมูลตัวเลขนิดหนึ่ง
กลัวจะคาดเคลื่อนเท่านั้นเองครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ